ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับ
น้องห้าคนที่โดดเรียนแล้วก็
จะยกรถจักรยานยนต์ข้ามกำแพง

เกิดทันเพลงนี้ด้วยเหรอ?
โอเคท่านผู้บริการเรียกพบแล้วครับ
คือน้องเขาบอกว่าจริงเป็นเด็กดีนะ
แต่ครั้งนี้อาจจะทำไปเพราะโรงเรียนจัดงานด้วยนะ
เป็นงานอำลาเช้าจัดงานบ่ายเข้าเรียน
มันจะมีกระจิตกระใจเข้าไปต่อไหมล่ะ
จะบอกตรงว่าตอนเรียนมัธยมเวลามันมีกิจกรรมนะ
ฟิลลิ่งเรียนไม่ได้แล้วอะ
นี่แหละฮะคืออาจจะทำไปด้วยความคึกขนอง
ท่านประยงปฐุมวันท่านภูมิในการโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่ง
จังหวัดนครราชศรีมายอมรับว่า
นักเรียนชายทั้งห้าคนที่กำลังโดดเรียนและช่วยกันยก
จักรยานยนต์ข้ามกำแพงในโลกออนไลน์นั่นน่ะ

แล้วก็พาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุด้วย

ถ้าอยู่ด้านนอกเราจะไม่เห็นพอด้านในเนี่ยมันสูงนะครับ
คือกำแพงที่อยู่ติดกับประตูหลังของโรงเรียนเนี่ย
เปิดปิดเป็นเวลาครับแล้วก็อยู่ห่างจากตัวอาคารมาแปดร้อยเมตรก็ไกลพอสมควร
ด้านข้างเป็นบ้านพักครูครับส่วนด้านนอกกำแพงเป็นถนนคอนกรีตความกว้างสี่เมตร
ส่วนจุดที่ยกรถข้ามข้ามกำแพงคือข้างในมีการถมดินไง
ข้างในมันก็สูงสิครับคุณผู้ชมครับ
คือก็เอารถเนี่ยเอารถขึ้นมาแบบนี้ได้
แต่ตอนจะเอาลงเนี่ย มันก็สูงหน่อยนะครับมันเอาลงยากหน่อยเด็กก็ต้องมาช่วยกันแบบภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปค่ะ
ท่านภูมิในการโรงเรียนเล่าแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อสิบมีนาคมที่ผ่านมา
วันนั้นจัดงานเขาเรียกอะไรประฉิมป่ะ
ครับอำลาใช่ไหมอำลาสถาบันให้กับนักเรียนม๓กับม๖ที่เรียนจบครับ
โดยกิจกรรมเนี่ยมีช่วงเช้าจนถึงเที่ยงช่วงบ่าย นักเรียนเข้าเรียนนะแหม
เมื่อเช้ามันมีกิจกรรมนะมันก็อย่างนี้แหละ
กลุ่มนักเรียนห้าคนนี้เป็นนักเรียนชั้นมสามครับ
ที่ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมอำลาสถาบันให้นี่แหละ
จากการสอบถามครูประจำชั้นบอกว่า

ไม่ได้มีประวัติเกเรอะไร
เชื่อว่าเกิดจากความคึกขนองจึงก่อเหตุดังกล่าว
ทั้งนี้ได้เชิญนะครับเชิญผู้ปกครอง
แล้วก็เรียกเด็กนักเรียนมาทำความเข้าใจร่วมกันแล้ว
มีการว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็มีการตัดคะแนนความประพฤติแล้วครับ
ค่ะ ทางโรงเรียนก็ได้ดำเนินการได้เชิญผู้ปกครองและก็ตัวนักเรียนได้มาพูดคุยและก็ให้
คำแนะนำให้คำตักเตือนว่าอย่าได้กระทำอีกเพราะว่ามันอันตรายนะครับถ้าเกิดว่ารถลาหล่นลงมาทับ
พวกพี่สามคนคุยกันหลังใหม่
สามคนเข้าใจความรู้สึกของน้องนะ

เข้าใจความรู้สึกแหละเราก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อน
นี่ไงพี่เบิร์ตคือข้างในเนี่ย คือมันมีกองดินใช่ ไหม ล่ะมันก็เลยแบบ เออมันสะดวกในการที่จะปีนเข้าไปได้ เออ มัน สูงเอ อ ฮะ อะนี่แหละครับ มันสูง กว่า
แนวทางป้องกันต่อไปโรงเรียนก็มอบหมายให้
ทางหัวหน้านักเรียนพี่รอปภต้องทำงานหนักขึ้น
ส่วนครูผู้สอนท่านผอบอกว่าเช็คชื่อสิจ๊ะ
ใครไม่อยู่เดี๋ยวจะได้ดำเนินการกันต่อไป
ป่านนี้คุณพ่อคุณแม่คงจะนะ เออ ยกหกยกหก นะครับ